ฟังจากปากเนวัดดาว เขาทำแบบนั้นทำไม
และวันนี้เนยอมรับแล้วว่าตัวเองทำผิด
ถามตรงๆกับจอมขวัญคืนนี้ สิบเก้านาฬิกา